ช่วงใกล้เปิดเทอมนี่โอ้โหผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่
ปวดหัว ต้องพาเด็กๆไปซื้อชุดใหม่ใช่ไหมล่ะ ใช่
แต่จะซื้อยังไงให้ประหยัด
มันมีวิธี ลองไปดูกันครับ ยังไงอะ
นี่ชุดนักเรียนเฮ้ยจริงเป็นชุดที่สนุกนะ

เขาก็ชอบที่จะเลือกชุดแต่วิธีการเลือกชุดยังไงให้ประหยัด
แบบนี้เลยครับ ซื้อเผื่อจริงๆ ซื้อเผื่อโต
ซื้อเผื่อไปเลยยังไงกะแบบเด็กคนนี้ใช่ไหมสักอ่าปสองปหนึ่ง
ปสองใช่ไหมงั้นเดี๋ยวรอซื้อแบบให้มันกะสักปสี่ปห้าไปเลย

นี่คือบรรยากาศครับในการซื้อเสื้อผ้านักเรียนในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
โคราชนั่นแหละคุณผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไปซื้อทั้งเสื้อผ้ารองเท้าอะเนาะ
ให้นักเรียนนะเตรียมจะเปิดเทอมแล้วในการเปิดเทอมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ คือเจ้าของร้านเขาจะบอกนะว่า ค่ะ
ช่วงนี้ซื้อน้อยลงก็คืออาจจะชุดหรือสองชุดชุดใหม่แล้วบางคนก็ใช้ชุดเก่าไปก่อน
ใช่แต่อย่างนี้ครับผู้ปกครองก็บอกว่าเอางี้
คุณพ่อค้าแม่ค้าจะซื้อชุดเนี่ยไม่ต้องไปวัดให้มันพอดีนะ เหลือไว้หน่อย เอาเผื่อโตเผื่อ โต อ้าวเหรอ เออ อย่างกระโปรงผู้หญิงเนี่ยคือถ้าปกติคุมหัวเข่าแต่ว่าเรื่องใหม่คือเอาคุมตาตุ่มเลยใช่ไหม เอาเผื่อเผื่ออืม โอ้โห ทีนี้ ทีนี้ก็ยาวไปเลย ยาวไปอันนั้นน่ะ ยาว ใส่ จบ ปริญญาเลยอันนั้น เออ ไงเ พื่อสูง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมว่าเราไปลองฟังเสียงผู้ปกครองกันหน่อยว่า
เขารู้สึกยังไงกับการไปซื้อเสื้อผ้านักเรียน
นี้ครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนาะก็จะเราก็จะประหยัดให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าด้วยเนื่องด้วยเศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะคะพยายามจะซื้อเผื่อเอาไว้ค่ะ
พยายามว่าพยายามเลือกเสื้อผ้าที่ใหญ่เอาตัวใหญ่
แล้วก็ไปขยับเข้าไปให้ร้านเสื้อผ้านะคะขยับเข้าให้

เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งค่ะ

บางคนบอกไม่ต้องเย็บกางเกงนักเรียนใช่ไหม
รูดเอาเอาจริงสมัย ผมเด็กๆผม เพราะมันยาวเกินอะเอาเข็มขัดรูด
สมัยก่อนแม่ผมซื้อเผื่อ ยาวยันเลยเข่ากางเกงผมอะ
ผมก็ต้องดึงขึ้นมาไม่งั้นก็เดินเป็นฮิปพอปเลย
เอวต่ำด้วยเพราะใหญ่จริงแต่เด็กเขาโตไวเดี๋ยว

แต่รองเท้าเนี่ยสำคัญมันซื้อเผื่อไม่ค่อยจะได้